กราบเรียนท่านประธานรัฐสภา
กับผมนายถากรตันทศิษย์
บัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมขออนุญาตอภิปราย
ทั้งพาดพิงแล้วก็สนับสนุน
คุณพิธาริมเจริญรัฐ
เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในวันนี้
ที่ต้องอภิปรายในส่วนของ
ของเจ็ดพรรคร่วมรัฐบาล
ที่ร่วมกับทางพักเก้าไกล
ต้องขออนุญาตกราบเรียนดังนี้นะครับ

หลังจากที่มีการเลือกตั้ง
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม

ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม

ได้มีการนัดเจรจา

ที่จะดำเนินการร่วมกัน

การเจรจากันไม่ว่าจะเป็นในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หรือในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
พรรคไทยสร้างไทยเรา ยืนยัน ตลอดระยะเวลาว่า
เราไม่มีไม่เคยมีการเจรจาใดๆเกี่ยวกับการแก้ไขมาตราหนึ่ง
การเจรจาของพรรคแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านมา
มีแต่การเจรจาเกี่ยวกับแนวทาง ยี่สิบสาม ข้อ
ในการที่จะพัฒนา
และปรับปรุงเศรษฐกิจและฟื้นฟูหรือเดินหน้า
ในการที่จะพัฒนาประเทศเท่านั้น
ดังนั้นผมจึงกราบเรียนว่า
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
อย่างที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่านสมาชิก

อยากให้เจ็ดพรรคร่วมรัฐบาล
ออกมายืนยันให้ชัดเจนว่า
ผมอยากจะกราบเรียนนะครับว่า
ผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารของพรรคไทยสร้างไทย
ที่เข้าร่วมประชุมในเรื่องนี้ด้วย
ขอเรียนว่าได้มีการยกร่างคำปรารภ
ซึ่งคำปลารบนี้ผมต้องเรียนยืนยันว่า
เป็นหลักการอันสำคัญยิ่ง

ผมขออนุญาตอ่านคำปรารบ
เพื่อให้ท่านสมาชิกทุกท่านสบายใจได้นะครับว่า

ที่ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงดังกล่าว
โดยบันทึกความเข้าใจในการจัดตั้งรัฐบาล

เพื่อสร้างพื้นฐานจัดตั้งรัฐบาล ระหว่างพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย
พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย
พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรม และพรรคสังคมใหม่
โดยทุกพรรคเห็นร่วมกัน กับภารกิจของรัฐบาล
ที่การผลักดันจะไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐ
และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
และการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
ดังนั้น จึงขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน ด้วยความชัดเจนในบันทึกข้อตกลงดังกล่าว
ผมขออนุญาตเรียนว่าเจ็ดพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด
ถ้าเกิดว่าผมพูดสิ่งใดที่ไม่ตรงกับความรู้สึก
หรือว่าไม่ตรงกับบันทึกข้อตกลงดังกล่าว ท่านสามารถที่จะโต้แย้งได้
เพราะว่าอยู่ในที่ประชุมทั้งหมดทุกท่านตกลงร่วมกันว่า
ไม่มีการพูดถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่อย่างใด
พูดถึงเฉพาะแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศต่อไป
จุดยืนของพรรคไทยสร้างไทย ขออนุญาตนำเรียนว่า
เราวันนี้เราเลือกพรรคที่เป็น พรรคลำดับที่หนึ่ง

ดังนั้นวันนี้ พรรคก้าวไกลเป็นพรรคลำดับที่หนึ่ง

แต่ปรากฏว่าชื่อผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกของพรรคก้าวไกล
ก็คือชื่อคุณพิธาริมเจริญรัฐ

ถ้าพรรคก้าวไกลเสนอชื่อคนอื่น ที่ไม่ใช่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
พรรคไทยสร้างไทยก็ยังคงต้องเลือกพรรคที่ได้ลำดับที่หนึ่ง
ในการที่จะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นเดิม
วันนี้ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพยิ่งครับ
ว่าพรรคไทยสร้างไทยเรายืนยันในระบอบประชาธิปไตย
เราพร้อมที่จะเลือกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ซึ่งเป็นผู้ที่ได้พักลำดับที่หนึ่ง
ที่ชนะการเลือกตั้งมาในวันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปครับ

ขอบคุณครับท่านถากรครับ